อีกหนึ่งเรื่องที่มีการแชร์กันเยอะเหลือเกิน
เขาบอกว่าช่วงหน้าร้อนปีนี้เราต้องยอมรับเนี่ย

ร้อน ขึ้นมากลาง คืนก็ร้อน อบอบ โอ้ร้อนจริงอะ
ก็มีคนคิดอุตลิอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้

เพื่อที่จะให้มีทางแบบ พื้นที่ให้มันระเหยพื้นที่ให้มัน
เพราะว่าช่วงที่อุณหภูมิอากาศสูงเนี่ย

เมื่อวานดรเจษฎาก็บอกเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง

ปตทเขาก็พูดเลยว่าไม่จริง

เพราะอากาศเมืองไทยเนี่ยมันก็ มันก็ร้อน ร้อนของมันอยู่แล้วใช่ไหม ถามว่าร้อนก็ร้อนอยู่แล้ว
ปีที่แล้วมันก็สี่สิบกว่าองศาไม่ใช่เหรอ แล้วคุณมองย้อนกลับไป ใช่ใช่อย่างนี้
ประเทศที่มันร้อนกว่าเรา ตะวันออกกลางอย่างเงี้ย อืม ก็ไม่เห็นจะระเบิด

แล้วคนไทยนี่โอ้โหตื่นตนกเติมน้ำมันครึ่งถังกันเต็มเหนียวเลยอะ
คนก็เชื่อเพราะมันเป็นการแชร์ทางไลน์กรุ๊ปบ้างทางเฟซบุ๊กบ้าง
นะฮะเขาบอกว่าการเติมน้ำมันครึ่งถังเนี่ยให้เหลือที่ว่างสำหรับอากาศ
อุบัติเหตุจะระเบิดได้
ถึงกรณีดังกล่าวว่าตามที่มีการแชร์ข้อมูลกันทางออนไลน์ว่า
การเติมน้ำมันเต็มถังจะทำให้เกิดการระเบิดของปตทนั้น
ขอชี้แจงว่าปกติรถยนต์ทุกคันได้รับการออกแบบมาให้รองรับไอน้ำมันในถังโดยเฉพาะอยู่แล้ว

ซึ่งมันไม่ถึงตรงนั้นน่ะเนอะ มาถึงก็ถึงให้
ถึงจะทำให้เกิดการระเบิดได้นะครับครับผม
อ้าวมีคนถามมานะครับว่าพี่ม้าเนี่ยไปไหน ไปรับรางวัลเทพทอง นางไปไหนอะ นะคะดีใจกับพี่ม้า
รับรางวัลเทพทองรางวัลนี้ถือว่าโอเคนะ

คุณก็ต้องไปนี่ไงระคังทอง คู่กับเก่งคู่กับเก่งเมทัศน์
ถ้าฉันไปฉันจับมือเธอจับมือไว้แล้วไปด้วยกันนะ

เช้าบอกแล้ววันนี้เช้าก็ไปรับรางวัลกับเขาด้วยนะ

รายการที่ผมทำอยู่มันให้มาช่วยเหลือคนช่วยเหลือประชาชน

ที่จริงจะเล่าเรื่องดรเจษฎาก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วล่ะ
เพราะว่าที่จริงดรเจษฎาเขาออกมาพูดเหมือนกันว่า
การที่เติมน้ำมันเต็มถังหัวมันจะตัดตัดอยู่แล้ว
แล้วก็จะมีการตัดไอน้ำก็เหมือนกับที่ปตทเขาออกมาแจ้งเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นไอ้การแชร์เรื่องนี้ขอตัดทิ้งฮะ
แสดงว่าไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะไม่มีการระเบิดนะ